คุณผู้ชมครับเรามาดูกันที่จังหวัดหนองคายกันบ้าง
หนองคายไม่ได้เป็นพื้นที่ที่ถูกประกาศว่าประสบกับปัญหาภัยแล้ง
แต่ก็มีบางอำเภอนะครับที่ขณะนี้เผชิญกับภัยแล้งรุนแรงครับ
ต้องขอความช่วยเหลือจากหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อย

เพื่อเข้ามาบรรเทาทุกข์บรรเทาความเดือดร้อน
ชาวบ้านปุดดูตำบลพระพุทธบาท

นำถังน้ำและอุปกรณ์ต่างไปรับน้ำจากทหาร
หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อย
ตามลำแม่น้ำโขงเขตน้องคาย
นำมาแจกจ่ายให้กับชาวบ้านจำนวน หนึ่งหมื่นสองพัน ลิตร
ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลพระพุทธบาทอีก สี่พัน ลิตร
เพื่อใช้ในการอุปโภคบริโภค
หลังผู้ใหญ่บ้านร้องขอความช่วยเหลือ
เนื่องจากหมู่บ้านนี้กำลังประสบปัญหาภัยแรง
เหรียญทองดอนพุษาชาวบ้านปุดดูบอกว่า
ทุกวันนี้คนในหมู่บ้านต้องช่วยกันใช้น้ำอย่างประหยัด
และเปิดปิดน้ำเป็นเวลาเท่านั้น
โดยทางประปาหมู่บ้านจะกำหนดจ่ายน้ำเวลา สิบเก้า นาฬิกา
และจะปิดเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา
ถ้าบ้านอย่างอย่างเหมือนบ้านพี่เนี่ยที่อยู่อยู่

เพราะว่าแรงแรงแรงดันน้ำมันมันมาไม่ถึงนะคะ
ปัญหานี้คือเป็นเป็นทุกปี
แต่ว่าทุกปียังพอพอพอประทังอะค่ะยังยังยังพอ
แต่ปีนี้คือแรงสุดเลยไม่มีจะใช้ค่ะ
หมู่บ้านปุดดูมีเนื้อที่ทางการเกษตรทั้งหมด

มี สี่สิบสอง ครัวเรือนประชากร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า คน
พื้นที่ในหมู่บ้านนี้ไม่สามารถทำนาได้ตลอดทั้งปี

โดยเฉพาะสับปะรดและยางพารา

อยู่ทางทิศตะวันตกของแม่น้ำโขงเพียง ห้าถึงหก กิโลเมตร
แต่ไม่สามารถผันน้ำเข้ามาใช้ได้

และขาดแคลนงบประมาณในการทำโครงการ
จึงทำได้เพียงใช้แหล่งน้ำที่มีในหมู่บ้านเท่านั้น
จุดที่ผมยืนอยู่นี้นะครับคือสระน้ำที่นำน้ำดิบ
ไปใช้ผลิตน้ำประปาภายในหมู่บ้านปุดดูนะครับ

ครับคือน้ำนั้นแห้งขอดติดก้นสระนะครับ
ชาวบ้านต้องปรับเปลี่ยนวิธีการ

ก็กำลังประสบปัญหาน้ำน้อยเช่นเดียวกัน
และก็คุณภาพน้ำนั้นไม่ดีเท่าที่ควรครับ
สระน้ำที่เหลืออยู่ในหมู่บ้านเพียงสระเดียว

ปัจจุบันมีน้ำที่ใช้ผลิตน้ำปลาปลา

เนื่องจากมีบัวและไม้น้ำจำนวนมาก
อีกทั้งพบว่ามีการลักลอบนำสัตว์เลี้ยง
ลงไปกินน้ำในสระแห่งนี้ด้วย

ทำได้เพียงร้องขอความช่วยเหลือ

ที่ตั้งอยู่ในอำเภอศรีเชียงใหม่เท่านั้น นรขเขตหนองคาย.
เรามียุทโธปกรณ์นะครับเช่นรถน้ำแล้วก็รถดับเพลิงนะครับที่ที่ให้การช่วยเหลือชาวบ้านที่ประสบภัยแล้งนะครับมีมาทุกปีนะครับ เมื่อชาวบ้าน เดือดร้อนก็จะร้องขอไปที่นรขเขต หนองคายนะครับซึ่งเมื่อได้รับเรื่องแล้วนะครับทางนรขเขตหนองคายก็จะดำเนินการนะครับ จัดรถน้ำนะครับรถบรรทุกน้ำแล้วก็รถดับเพลิงนะครับ
มา ช่วยเหลือประชาชนที่ขาดแคลนน้ำ
และก็นอกพื้นที่ในจังหวัดหนองคายนะครับ
เพื่อให้ประชาชนนะครับได้ทุเลาความเดือดร้อนนะครับ

จากทั้งหมด สิบ หมู่บ้านของตำบลพระพุทธบาท

เนื่องจากหมู่บ้านนี้ไม่มีแหล่งน้ำที่จะผันเข้ามาช่วยเหลือในช่วงหน้าแรง
รอเพียงน้ำฝนที่ตกต้องตามฤดูกาลเท่านั้น
ปัจจุบันถึงแม้จังหวัดน้องคายจะไม่มีการประกาศพื้นที่ประสบภัยแรง
แต่ในความเป็นจริงยังมีอีกหลายหมู่บ้านที่ประสบปัญหาดังกล่าว

ถึงแม้จะอยู่ติดกับแม่น้ำโขง
แต่การบริหารจัดการน้ำอาจไม่ทั่วถึง
โดยเฉพาะหมู่บ้านที่อยู่ห่างไกลอย่างหมู่บ้านกุดดู่แห่งนี้